ติดตามเรื่องของวอเล็กบอลกันบ้างนะครับทางหน้าจอไทยรัฐทีวี
ปีนี้ครับในระดับ เอ วี ซี ก็จะเริ่มเปิดหัวกันด้วยการแข่งขันวอเล็กบอลชายหาดรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ
รายการนี้ถ่ายทอดทางช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐครับ
ชิงแชมป์เอเชียแข่งขันระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด มีนาคมที่สนามโรงเรียนเทศบาลหนองย่าม้าจังหวัดร้อยเอ็ด
รายการนี้ครับเป็นรอบคัดเลือกทีมไปแข่งขันวอเล็กบอลชายหาดอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีชิงแชมป์โลกที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพในช่วงเดือนมิถุนายน นะครับ
ความพร้อมของนักกีฬาก็ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าได้ทำการคัดเลือกเก็บตัวนักกีฬามาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ครับ
ในส่วนของความพร้อมก็เราก็ถือว่าพร้อมนะครับ ซึ่งความจริงรายการนี้เนี่ยเป็นการแข่งขันเพื่อคัดเลือกทีมระดับ หนึ่งถึงห้า ไปชิงแชมป์โลกนะครับ ที่เราก็เป็นเจ้าภาพนะครับในเดือนมิถุนายนที่จังหวัดอุดรธานี แต่เนื่องจากว่าเป็นการแข่งขันชิงชนะเลิศแห่งเอเชียด้วยนะครับ ทั้งแม้เราจะได้สิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลกและก็ตามเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้อง
ทีมเข้าร่วมการแข่งขันเพื่อ ชิงความเป็นเจ้าเอเชียไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ เน้นย้ำช่องทางในการถ่ายทอดนะครับที่เห็นบนหน้าจอทาง Facebook นะครับไทยรัฐทีวีกับ YouTube ไทยรัฐนะครับจำเอาไว้เลยนะครับถ่ายเก็บไว้ก็ได้แล้วเดี๋ยววันแข่งขันก็สามารถกดเข้าไปเพื่อติดตามดูการถ่ายทอดสดกันได้นะครับแล้วก็จะมีเทปบันทึกการแข่งขันทางหน้าจอแล้วก็เว็บไซต์ของไทยรัฐให้ติดตามกันด้วยครับ